ต่อกันที่เรื่องน่ายินดีนะคะ
หลังจากที่พระเอกหนุ่มสุดฮอตณเดชน์คูกิมิยะ
ได้เข้าพิธีอุปสมบทเพื่อทดแทนคุณบิดามารดาค่ะ
ซึ่งก็สร้างความปราบปลื้มใจให้กับครอบครัว
รวมไปถึงนางเอกสาวคู่จิ้นอย่างยายาอุรัสยาด้วยค่ะ
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ
ก็ได้เข้าสู่ร่มกาสวพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยเป็นหนึ่งในผู้เข้าบวชโครงการอุปสมบทและบวชเนคขมะ
เฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา
ซึ่งแม้จะบวชไกลถึงวัดนาหลวงจังหวัดอุดรธานี
แต่คนรักณเดชน์ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคูกิมิยะ
ครอบครัวสเปอร์บันของสาวยายา
ตลอดจนเพื่อนพ้องผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ
ก็ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างคับข้าง
ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดละครดาหาไทยรัฐแหม่มทิติมา
จายศินีและเอสุภาชัยค่ะ
โดยพิธีอุปสมบทจัดขึ้นภายในอุโบสถวัดนาหลวง
ซึ่งไม่มีแม่แก้วสุดารัฐคูกิมิยะ

เนื่องจากทางวัดห้ามผู้หญิงเข้าไปในพิธี
โดยพระณเดชน์ที่ได้รับฉายาทางธรรมว่า

ผู้มีลูกศรหรือกิเลสอันสละแล้ว
มีกำหนดจะศึกษาพระธรรมเป็นเวลา สิบห้า วัน

งานนี้คนที่ปลื้มปิติและอิ่มบุญมากที่สุด

พร้อมกับแท็กข้อความถึงแฟนคลับทุกคน

ร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างคับข้างค่ะ